ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
หลังจากที่มีเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบหกปีคนหนึ่งต้องเสียชีวิตลง
เพราะว่าเกิดอาการท้องเสียอย่างหนักจนช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
เนื่องมาจากการไปซื้อส้มตำปลาร้าของร้านค้าในหมู่บ้านมากิน

เกิดเรื่องราวสุดสลดเมื่อเด็กหญิงชั้นม

จนท้องร่วงขั้นรุนแรงก่อนช็อกเสียชีวิต
โดยแพทย์ระบุว่าเกิดจากการติดเชื้อในทางเดินอาหาร
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
นางขจรอาจเสียงรำแม่ของเด็กหญิงวนิดา

ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
เธอได้ไปซื้อส้มตำปูปลาร้ามาจากหน้าปากซอยบ้าน
ในราคา สิบ บาท มานั่งกินกันสองคนแม่ลูก
ต่อมาเวลาประมาณตีสี่น้องน้ำฝนเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
ถ่ายไม่หยุดเธอจึงหายาให้กินแต่อาการกลับไม่ดีขึ้น

นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
โดยเธอรู้สึกเสียใจมากที่ลูกสาวจากไปเร็วขนาดนี้
และยังคงโทษตัวเองที่ไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรก
อยเลย แปลว่าซื้อมาเวลาจะไปกินก็ซื้อส้มตำ

ไม่เยอะดอก สิบบาท สั่งตำอะไรไปอะ

กลับมาถึงก็นั่งกินกับลูกสองคน หลังจากนั้นน้องเป็นอาการอะไรยังไงเหรอครับ จ้ะ
ตีสี่ครึ่งมันมันลุกถ่าย
แม่ทำใจไม่ได้แต่แม่คิดถึงเขา
ด้านนางสำรวยทองนารินเจ้าของร้านส้มตำและหลานสาว
ซึ่งเป็นคนตำส้มตำให้ยืนยันว่า
ส้มตำของเธอมีความสะอาดและปลอดภัยแน่นอน
ทุกครั้งที่ตำพวกเธอก็จะชิมเองทุกครั้ง
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ร้านของเธอนั้นเป็นส้มตำมรณะ

และคิดว่าสาเหตุไม่น่าจะมาจากการกินส้มตำที่ร้าน

ส่วนปลาร้าก็เป็นร้านประจำที่ตนเองซื้อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ของเราไม่ได้ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ปูอยู่แล้วปูมันแพงสิบบาทเอง ไม่เพราะว่า ไม่ ส่วนมากเขาจะสั่งอยู่นะปูปลาร้าทุกคนที่มาสั่งจะสั่งปูปลาร้าแต่เราไม่เคยมีปลาร้าไม่เคยมีไอ้ปูไง แต่ว่าก็ไม่ได้ทำตามที่เขาบอก เขาบอกว่าเขาซื้อ ตำปูปลาร้าจากร้านเรา

ใส่มะนาวนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยปลาร้านิดหน่อยพริกสองเม็ด

ก็รู้สึกเสียใจนะคะก็คือว่า
ทำให้น้องต้องเสียชีวิตหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คิดไปในด้านที่แบบด้านลบที่เห็นข่าว
โดยทางทีมแพทย์โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำระบุเบื้องต้นว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องน้ำฝนนั้น
เกิดจากการติดเชื้อทางเดินอาหาร
ส่วนจะเกี่ยวกับการกินส้มตำปูปลาร้าหรือไม่นั้น

ต้องรอผลตรวจยืนยันจากแพทย์เพื่อความชัดเจนอีกครั้ง

นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน